เรื่องนี้เกิดขึ้นริมถนนเหมือนกันค่ะไม่ใช่เรื่องของการขับรถขับรา
แต่ว่าเป็นสายสื่อสารซึ่งอยู่ริมถนนนะคะปรากฏว่ามันเกิดไหม้ขึ้นมาค่ะ
ไฟไหม้แล้วก็ลุ้นกันว่าจะลามเข้าอาคารพาณิชย์ที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าค่ะ
ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็
มันไหม้สายสื่อสารนะคะแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านเค้กแล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์ติดติดติดติดกัน อืม

ของเทศบาลนครพิศนุโลกสามคันค่ะมาทันเวลานะคะ
ก็โชคดีต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่าถนนโล่งเป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้า
ริมถนนพิชัยสงคราม
ที่ตัวเมืองพิศนุโลกไฟไหม้สายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าหน้าร้านบ้านขนมเค้ก
ก็มากันสามคันระงับเหตุได้ทันท่วงที
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
เจ้าของร้านบ้านขนมเค้กตรงที่เกิดเหตุเลยค่ะ
บอกว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นครั้งหนึ่ง
แล้วไฟมันก็ไหม้สารสื่อสารนี่แหละค่ะนะคะ
ไหม้อย่างรวดเร็วเลยก็โชคดีจริงที่เจ้าหน้าที่มาดับได้ทัน
ไม่อย่างนั้นก็ลามเข้ามาที่ร้านอย่างแน่นอนค่ะ